กุดีจีนหรือที่ชาวบ้านเรียกติดปากว่ากะดีจีนเป็นย่านเก่าริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรีที่มีอายุกว่าสองร้อยปี
ที่นี่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ทั้งไทย จีน โปรตุเกส
มาแต่ครั้งได้รับพระราชทานที่ดินจากสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชได้มาอาศัยรวมกันในย่านนี้
ซึ่งมีความเจริญเป็นอย่างมาก
และสิ่งที่ยังทำให้ผู้คนรู้จักและแวะเวียนมาที่นี่คือขนมฝรั่งกุดีจีน
ลูกผสมระหว่างโปรตุเกสกับจีนมีแป้งไข่น้ำตาลอย่างโปรตุเกส
ใส่หน้าอย่างจีนด้วยลูกเกดลูกพลับฟักเชื่อม
เนื้อขนมที่เบานุ่มหอมอร่อยจึงเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของกุดีจีน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน